ผัวเนี่ยลวงเมียไปฆ่าแล้วหมกในไร่อ้อยโอ้โหแทงจนพลุนเลย
ถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องก่อเหตุแบบนี้
แค้นจัดค่ะแค้นเรื่องว่าเมียจะไปมีคนอื่นนี่แหละ
เลยมาก่อเหตุผู้ต้องหาเนี่ยนะคะถูกตำรวจภูทรพงมะเดือ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเนี่ยนำตัวไปไปที่ไร่อ้อย
ไปชี้จุดทิ้งศพเลยเพราะอะไรหลังจากที่เขาฆ่าเมียแล้ว
เขาสำนึกผิด มอบตัวตำรวจก็เลยพาไปชี้จุดที่เกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
อยู่ที่ไร่อ้อยที่อำเภอเมืองนะจุดตรงนี้แหละที่ทิ้งศพเมีย
คนก่อเหตุคือนายเกษมมั่นคงอายุหกสิบปีค่ะแล้วก่อเหตุฆ่าเมียนางสังวานสิงห์วิชาอายุห้าสิบเก้าปี
พอไปถึงเนี่ยนะเจอร่างเจอร่างของเมียเนี่ย
เสื้อคลุมสีดำลายแดงกางเกงลายดอกสีฟ้าที่เราเบลออยู่เนี่ยค่ะ ครับ
มีเสื้อคลุมหัวตามเนื้อตามตัวเนี่ยพลุนไปหมดเลย
เพราะว่าโดนแทงที่อกขวาสองแผลอกซ้ายสามแผลคุณคิดดู
ตามหลังน่องขาข้อมือแล้วเสียชีวิตตรงจุดนี้เนี่ย
หมกไร่อ้อยมานี่ไม่ต่ำกว่าสองวันนะนะคะเจอมีดที่ใช้เป็นอาวุธนี่ค่ะ
มีดหนึ่งด้ามอยู่ใกล้ใกล้กับศพเป็นมีดปลายแหลม ครับ
แล้วมีรอยอะรอยของการลากศพมาทิ้งไว้ในป่าอ้อย
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะสารภาพว่าผมเนี่ยฆ่าเมียจริง
ครับ เมียผมน่ะปันใจไปให้ผู้ชายคนอื่นที่รู้จักกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก
อืม เมียผมมาหลอกผมว่าเดี๋ยวจะไปหาแม่ที่ต่างจังหวัด
จริงแล้วแม่เมอร์ไม่ได้ไปหาหรอกไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่
ไปอยู่ด้วยกันตั้งสองเดือนคิดดูจนสองสามวันก่อน
ผมรู้ว่าเมียกลับมาที่ห้องเช่าผมก็โทรหาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาตังค์ไปให้ห้าหมื่น
เพราะเมียผมเคยขอเอาไว้ก่อนหน้านี้ สิ่งที่ผัวให้การนะคุณผู้ชม
มันสอดคล้องกันกับภาพจากกล้องวงจรปิดนะเพราะว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนตีสามภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะมันมีว่านางสังวานคือเมียเนี่ย
สวมชุดเสื้อคุมแดงคือชุดเดียวกันกับที่เจอศพเลยนี่นี่นี่ลูกศรสีเขียวที่ชี้อยู่เนี่ยนะคะ
ถามว่าเนี่ยเมียดูยืนดูอะไรอยู่ยืนรออะไรบางอย่างอยู่นะอยู่ตรงร้านค้าหน้าห้องเช่า
หลังจากนั้นเมียเดินไปน่ะมาแล้วมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะ ครับครับอา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วหลังจากนั้นมันอาจจะมืดหน่อยนะคุณผู้ชม
เมียก็ขึ้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็ออกไปคือผัวเนี่ยบอกบอกว่าผมมาออกอุบาย
บอกเมียว่าเดี๋ยวจะพาไปไหว้ผี อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ขี่รถพาเข้าป่าอ้อย อืม
พอเข้าป่าอ้อยเนี่ยแหละก็เลยจอดรถแล้วก็คุยกันตอนที่คุยอะมันทะเลาะกันแรง ครับ
เอามีดมากระหน่ำแทงเมียเมียนิ่งแล้วลากเมียไปทิ้งในป่าอ้อยมันก็มีรอยลากด้วยไง
หลังจากนั้นเนี่ยตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะคะก็เลย หนีไปหาแม่หาพี่สาว ครับ
แล้วแม่ก็บอกว่าลูกลูกมอบตัวเถอะ ลูกมอบตัวเถอะถ้าลูกยังหนีอยู่อย่างเงี้ย
ยังไงตำรวจเขาก็ตามกลัวว่าตำรวจจะจับตาย
ใจมันเป็นแพร่มาต้องสองเดือนป้าแล้ว มันทนไม่ไหวอะ
มีแต่ความโกหกและหลอกลวงเรา มันเป็นความแค้นอยู่ในใจ
เดี๋ยวสองเดือนนะฟ้าจะได้เจอได้พบกันนะคิดแล้วเหอะ
โทรไปบอกแฟนเขาว่า เดี๋ยวจะเอาตังค์ที่อดีตสามีก่อนส่งรถ
โอ้โห อดีต ยิ่งฟังมันยิ่งลึกเข้าไปลึกเข้าไปไง
ช่วงนั้นมันเลือดขึ้นหน้า มันยั้งไม่อยู่อะ

พอตำรวจฟังเกษมแล้วเนี่ยก็ตำรวจเขามองว่าเกษมยังให้การวกไปวนมานะคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องรอสอบประคำโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นเนี่ยโดนข้อหาแน่นอนครับแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ค่ะ
ส่วนศพของนางสังวานก็ถูกส่งไปผ่าชนะสูตร
แล้วก็มอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วครับ